นอกจากเรื่องของเส้นทางที่ใช้ในการจราจรแล้วนะคะ
ถ้าหากใครจะนำรถยนต์ส่วนตัวหรือว่าใครจะขึ้นรถบัสไปด้วยกันรถตู้ไปด้วยกัน

เราไปดูนะคะว่ามีจุดจอดรถตรงไหนบ้างที่กำหนดเอาไว้

การเดินทางโดยรถยนต์ทั่วไปไปพระบรมมหาราชวัง
กองบังคับการตำรวจจราจรให้ไปจอดรถใน ห้า จุดที่กำหนดไว้
จุดแรกสำหรับคนที่เดินทางมาจากสายเหนือหรือทิศเหนือ
ให้จอดที่เมืองทองธานีรองรับได้ ห้าร้อย คัน
ทิศใต้ต้องไปจอดที่พุทธมณฑลสามารถจอดได้ประมาณ หนึ่งพัน คัน
และจุดสุดท้ายสามารถไปจอดได้ที่สโมสรตำรวจรองรับได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ คัน
จากนั้นจะมีรถชัตเติ้ลบัสที่ขสมกจะจัดมาบริการรับส่งประชาชน
ที่จอดรถตามจุดต่างๆไปส่งยังจุดที่ใกล้กับท้องสนามหลวง
โดยรถชัตเติ้ลบัสที่มาจากย่านอนุสาวรีย์ชัย เอกมัย หมอชิดสอง
และสโมสรตำรวจจะไปจอดส่งที่หน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์
ในจุดนี้ยังเป็นจุดจอดรถประจำทางสาย สอง สิบห้า สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเก้า หกสิบ เจ็ดสิบ ห้าศูนย์สาม และ ห้าหนึ่งหนึ่ง
ชัตเติลบัสที่มาจากหัวลำโพงและวงเวียนใหญ่
จะไปจอดที่หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
และยังเป็นจุดจอดรถประจำทางสายหนึ่ง
ส่วนบริเวณใต้สะพานพระปิ่นเกล้าถนนพระอาทิตย์
จะเป็นจุดจอดรถประจำทางสายสาม
และ หกสิบห้า และจุดจอดจุดสุดท้ายหน้ากองสลากเก่า
จะเป็นจุดจอดรถชัตเติ้ลบัสที่มาจากสายใต้ใหม่ ย่านบางใหญ่
เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต และเมืองทองธานี
จะเป็นจุดจอดรถประจำทางสาย สี่สิบสอง หกสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ เก้าสิบเอ็ด สองศูนย์สาม ห้าศูนย์เก้า ห้าหนึ่งหก และ ห้าห้า
แต่หากใครเดินทางมาเป็นหมู่คณะโดยรถบัสหรือรถตู้
ให้ไปจอดส่งประชาชนที่บริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์

แล้วนำรถไปจอดในพื้นที่ที่กำหนดให้ ห้า จุด
คือจุดแรกถนนพุทธมณฑลสายหนึ่ง

จุดที่ สอง ถนนพุทธมณฑลสาย สอง
รองรับรถได้ ห้าร้อย คัน
ถนนกาญจนาภิเษกสามารถจอดรถได้ประมาณ ห้าร้อย คัน

หรือที่เรียกว่าถนนพระเทพตัดใหม่
รองรับรถได้ประมาณ ห้าร้อย คัน
และถนนอักษะรองรับรถได้ สามร้อย คัน
โดยทุกจุดสามารถจอดได้ตลอดข้างทาง